ละจากหน้าจอนะคะ เรื่องนี้ดุเด็ดเผ็ดมันมาก

อดีตพระภัยวันวรรณบุตร ครับ

เรื่องเนี่ยคือพระชาตรี

แล้วจู่ในไลฟ์สดเนี่ยพระรูปนี้ค่ะ
พาดพิงถึงอดีตพระไพรวัล

จังหวะนี้มีทนายความคนหนึ่งจู่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งความหมินประมาทแพรรี่
เพราะถือว่ารักษณะการพูดของแพรรี่เนี่ยดูหมินวงการศาสนาดูจังหวะปะทะกันหน่อยเดือดกันจริงๆ
คำพูดเหล่านี้อ้างสิทธิ์ตามกฎหมายข้อไหนครับ
กูใช้ สิทธิ์ใน การถูกพาดพิงค่ะกูเป็นผู้เสียหายที่ถูกมันพาดพิงแพร รี่ครับ

มึงควรโยนคำถามนี้กลับไปที่พระไหมคะ

คำถามกูคือกูอยากให้มึงกลับไปถามพระ
ว่าเอาสิทธิ์ข้อไหนมาด่ากูก่อน
มันไม่ใช่หน้าที่ของผม เดี๋ยว
นี้นะคะว่าคุณมีสิทธิ์อะไรเพราะว่าทนายความคนนี้ไปแจ้งความกับคุณแพรรี่นะคะ
ที่โรงพักฉะเชิงเซาในข้อหาคือ
ดูหมินพระชาตรีเหมพันธ์ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดพุทธวิหาร
ในนครเซนส์ปีเตอร์เบิร์กที่รัสเซีย
นี่แหละค่ะไปแจ้งความเอาผิดกับแพรรี่
ว่าไปดูหมินพระชาตรีพระแฮรี่ก็เดือดเลยสิคะ

บอกว่าพร้อมเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายให้กับพระชาตรี
หากแพรรี่ฟ้องกลับ หากแพรรี่ฟ้องกลับในรายการคุณผู้ชมมันยังไม่ได้จบแค่นี้นะ
คุณแพรรี่เนี่ยมีการชี้แจงด้วยบอกว่า
ไม่รู้จักกับพระชาตรีมาก่อนแต่ทำไมคุณมาพาดพิงดิฉันล่ะคะ
ในไลฟ์สดอะแล้วเรียกว่าอีแพรรี่อะ
เออแล้วหาว่าเนรคุณย่ำยีศาสนา
เขาบอกเลยนะคุณแพรรี่บอกเลยนะว่าอย่าคิดว่าพระเทศได้คนเดียวนะ
ฉันก็เทศเป็นเหมือนกันฟังได้เหมือนกัน
แล้วก็มองว่าเรื่องของการที่จะมาเป็นกำลังทางพระพุทธศาสนาเนี่ย
ไม่จำเป็นแล้วเดี๋ยวนี้ว่าต้องห่มเหลือง
ใครก็สามารถที่จะ คือมีความรู้ด้านศาสนาก็สามารถที่จะเผยแผ่พุทธศาสนาได้เหมือนกัน
แม้ว่าเขาตอนนี้อยู่ในชุดของคารวาสถูกไหม
แต่เขามีความรู้องค์ความรู้ด้านศาสนาประเรียนเก้านะคะ

แล้วในไลฟ์แรกของพระชาตรีเองก็กล่าวหาว่า

แฮรี่เองเขาก็มีการไลฟ์โต้ตอบไปก่อนหน้านี้แล้วว่า
กำพาอะไรแม่เขายังอยู่แม่เขายังไม่ได้ตายอะไรแบบนี้นะ
แล้วยังไม่จบนะคุณผู้ชมคืออันนี้ว่าเดือดแล้ว
แต่สิ่งที่เดือดกว่าเนี่ยคุณแพรรี่ค่ะ
จู่ก็ลักษณะใช้คำว่าแฉได้ไหม
อยู่ก็มีข้อมูลชุดใหม่ออกมาเกี่ยวกับพระชาตรีรูปนี้เยอะมากเลยนะครับ
บอกว่านี่ต้องยอมแล้วค่ะณจุดนี้
ถ้าพระชาตรียังไม่หยุดเดี๋ยวฉันจะออกมาแฉ
มีทั้งสลิปการโอนเงินกู้ยืมเงินคารวัตรแล้วไม่คืน
ทุนการศึกษาเด็กที่ไปเรียนต่างประเทศ
มีภาพถ่ายอนาจารย์โชว์วิวซิกแพคโชว์ของลับส่งให้ศรีกา
ทนายความไม่ควรถือหางอลัชชีอันนี้คุณแพรรี่บอกนะคะ
จะทำให้พระเป็นอันทภาณ ไม่ห่วงถ้าถูกฟ้อง
เพราะคุณแพรรี่ประกาศตัวเลยนะคะว่าฟ้องมาฟ้องกลับไม่โกงนะคะ
ทีนี้หลังจบรายการเนี่ยคุณแพรรี่ได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน
ทางเฟซบุ๊กระบุบอกว่า ดิฉันอยากจะเรียนให้ทราบว่า อืม
บัตรนี้ดิฉันได้มอบอำนาจให้ทนายความของดิฉันไปคัดลอกการลงบันทึกประจำวัน
ซึ่งทนายความคนหนึ่งไปแจ้งความร้องทุกข์ดิฉันไว้ก็คือทนายนั่นแหละ
ธรรมราชนั่นแหละค่ะ หากข้อความในบันทึกประจำวันมีส่วนไหนที่ระบุเจาะจงตัวตน ครับ
และกล่าวหาดิฉันด้วยข้อความอันเป็นเท็จดิฉันจะสู้คดีและดำเนินคดีกลับด้วยโทษอาญาเช่นเดียวกัน
อืมขณะของเพจของพระสตรีหลังจากที่ออกมาโพสต์ขอโทษ
คุณแพรรี่แล้วนะคะ ฉันไปตรวจสอบแล้วยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวใดๆนะคะ นี่ไง นี่ นี่
นี่ไงแต่คุณแพรรี่ก็พูดถูกประเด็นหนึ่งนะว่าเดี๋ยวนี้เรื่องของการ
แล้วถึงจะพูดเรื่องของการคำสอนของพระพุทธศาสนาได้ไง
อย่างคุณแพรรี่เองเนี่ยก็เป็นอดีตพระไพรวัลแล้วประเรียนเก้า
เขาก็มีจุดความรู้เขาก็สามารถ
ที่จะเผยแผลได้ในฉบับของเขา
แต่จริงพระชาตรีท่านก็โพสต์แบบขอโทษไปแล้ว
โหสิกรรมไปแล้วแหละนะฮะแต่ว่าเรื่องมันก็ไม่จบ
เพราะมีทนายนี่แหละที่มา ฟ้องเอาผิดแพรรี่เนี่ยนะฮะ
แล้วมันกลายเป็นคดีความไงกลายเป็นเรื่องใหญ่ไง
แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าชาวเน็ตเขาเทไปทางฝั่งแพรรี่นะ
เพราะถือว่าก็ไปด่าเขาก่อน
ถ้าคุณจะเรียกรายเงิน สอนธรรมะนะ
คุณก็สอนไปนั่นหน้าที่ของคุณ
กิจของสงฆ์แต่ว่ากับการที่แบบมาพาดพิงใคร
แล้วเรียกว่าอีไอเนี่ยมันก็ไม่น่าจะใช่ไง

เขาบอกมือถือมีคนส่งรูปส่งหลักฐานมาให้เขาเยอะมาก

บอกมีหลักฐานอีกเพียบเลยนะไม่เปิด